เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะฮะหลายคนเนี่ยมองภาพเหตุการณ์โอ้โหคิดไปถึงนู่นเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู นะครับเพราะว่ามีชายคลุ้มคลั่งเนี่ยบุกเข้าไปชกหน้าครูผู้หญิงถึง ในโรงเรียนในจังหวัดนครพนมเลยนะฮะและชายคลุ้มคลั่งคนนี้จริงๆอยู่บ้านตรงข้ามเอง สิ่งสำคัญที่เขาบุกเข้ามาในโรใช่ ค่ะ ค่ะ งเรียน

มากๆเลยนะหลังจากผู้ชายคลุ้มคลั่งบุกเข้ามาชกหน้าคุณครูผู้หญิงในโรงเรียนแห่งนี้นะฮะ ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ บ้านของผู้ก่อเหตุนะคุณอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองประดุก ส่วนโรงเรียนบ้านหนองประดุกเนี่ยแหละฮะเป็นโรงเรียนที่ผู้ก่อเหตุคนนี้ก็คือนายธานินชัยบัวรินอายุสามสิบสองปีเนี่ยบุกเข้าอืม มานะครับ ชายคนนี้เกิดอาการเมายาบ้าคุ้มคลั่งบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายคุณครูผู้หญิงที่กำลังสอนนักเรียน
อยู่ในห้องเรียนบนชั้นสองของอาคารนะครับทำให้ครูเนี่ยได้รับบาดเจ็บส่วนนักเรียนเนี่ยต่างพากันแตกตื่นเสียขวัญวิ่งหนีออกมานอกห้องเรียนร้องไห้ระงมแล้วก็ภาพสุดสะเทือนใจมากอย่างเมื่อกี้เห็นนะครับเพราะ เด็กๆเขากลัว นะครับส่วนคุณครูที่ได้รับบาดเจ็บ คุณผู้ชมอยากให้ดูหน่อย คุณครูเนี่ยโดนอะไรค่ะ ใช่อืมบ้างนะฮะเอาใบหน้าของคุณครูมาเลยฮะ
ล้นนะครับนี่ฮะครูเนี่ยชี้ให้ดูเลยเบ้าตาเนี่ยถูกต่อยนะฮะครูเล่าให้ฟังบอกขณะสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป หนึ่งทับสองนะครับซึ่งในห้องเนี่ยมีนักเรียนรวมสิบเจ็ดคนจู่ๆผู้ก่อเหตุก็คือนายธานินผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งนะฮะแล้วก็บุกเข้ามาถึงห้องเรียนตะโกนหน้าห้องบอกว่าอย่าสอนเสียงดังแล้วก็กำหมัดเนี่ยปรีเข้ามาชกที่ใบหน้าแล้วก็แก้มขวาสองครั้งของครูผู้หญิงทันที ครูตะโกนบอก
นักเรียนแบบนี้ครูก็เป็นห่วงนักเรียนนะ นักเรียนหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะ ส่วนผู้ก่อเหตุก็วิ่งหลบหนีไปนะครับ ครูแค่สอนธรรมดาปกติ แล้วหลังจากนั้นมาเขาตะโกนขึ้นมาปั๊บเรารู้แล้วว่าสัญญาณมันคงไม่ดีแน่ก็เลยรีบไปบอกห้องข้างๆ ให้ล็อกห้อง แล้วก็เลยมาล็อกห้องตัวเอง แต่เผอิญห้องตัวเองไม่มีกรอน แล้วเขาก็ขึ้นมาเลย ก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาก็บอกบอกว่าอย่าเข้ามา ให้ปิดล็อกห้อง
ก็เลยซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยเงียบปิด ซ่อนใต้โต๊ะเงียบ ใช่ค่ะเด็กซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทั้งหมดเลย เราก็ดึงประตูไม่ไหวไง แล้วคราวนี้ก็เลย
ก็ได้แค่ต้านแล้วก็ยื้อยื้อ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครพนม
จับกลุ่มตัวนายธานินผู้ก่อเหตุได้นะครับ
หลังจากหนีกบดานไปที่บ้านพัก

รับสาภาพทำไปเพราะเสพยาบ้านะครับ
และประสาทหลอนก็เลยถูกแจ้งสามข้อหา

และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ฉมวกแทงคุณครูชายคนหนึ่ง

ตอนนั้นถูกสารตัดสินจำคุกสองปีเก้าเดือนเลยนะครับ
ในปีหกสองก่อเหตุเป็นครั้งที่๒
พยายามเข้ามาทำร้ายชกต่อยคุณครูสวัย
ครูสวัยมีศักดิ์เป็นน้าสาวของตัวเขาเองด้วยซ้ำคุณ

แต่ครั้งนั้นปีหกสองไม่ได้ถูกดำเนินคดี
ครั้งล่าสุดมาก่อเหตุซ้ำอีกเป็นครั้งที่๓
ครูสวัยครูผู้หญิงคนนี้แหละ

นี่ก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

ส่วนนางศรีจันชัยบัวรินอายุหกสิบเอ็ดปี
แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าลูกชายเนี่ย
โอ้โหเสพยาบ้ามาเป็นสิบปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าวนะ
ช่วงหลังเริ่มโวยวาย
เวลาขอเงินไม่ได้ก็ข่มขู่แม่บอกว่าจะทำลายบ้านบ้างแหละ

เคยแจ้งตำรวจให้พาไปบำบัด หนึ่งถึงสอง เดือน
แล้วก็ติดคุกมาแล้วเกือบสามปีนะฮะ

พ้นโทษออกมานะคิดว่าลูกจะกลับใจ
แต่ไม่ดีขึ้นเลยอยากให้ลูกชายสำนึกผิด

ให้ลูกชายรับกรรมตามกฎหมายฮะ

โอ้ยเธอเรียกอะ

ถ้ามาจี้มาจอบกะที่มาขอหาที่ว่าเออมันก้าวเล่าแมงเสีย
คือให้เพื่อนมาเอาไปค่ะไปดำเดือน
ก้าวเล่าแม่แม่ก็เออไปไข่เจอที่ตำรวจมา
เอามาเอาไปไปอยู่ลำเดือนคนกับมาปล่อยมาสิ
แต่ว่าติดนานตอนที่ไปทำร้ายครูเนี่ย

ตกใจไหมที่ไปทำร้ายครูอะล่าสุดวันนี้
โอ้ยตกใจอยู่ค่ะ เออแต่ว่า โอ้ตกใจอยู่เนอะ
ด้วยว่าแบบว่าลูกเสียลูกมาหายตกใจ
ลูกหายก็ตกใจใจหาย
ย่านมันลงไม้ลงมือกับเจ้าของสิล่ะค่ะ อืม
เนี่ยเหตุการณ์นี้นะครูทุกคนเขาลงความเห็นกันนะฮะ

ตอนที่เขามาก่อเหตุนะเขาตะโกนแบบนี้เลย
สอนเสียงดัง นี่แหละฮะเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นนะครับ อ้อ
เพราะว่าในบางทีบางจังหวะนะ

อย่างเช่นอะไรเคารพทงชาติพูดหน้าเสาทง
หรือตอนเรียนอาจจะมีการใช้โทรโคง
ไมค์ในการเรียกเด็กเข้ามาในโรงเรียนในห้องเรียน

ก็สอนเสียงดังแล้วมันหนวกหูไปถึงบ้านตรงข้าม

ก็จะมีผู้ชายคนนี้คนเดียวที่คุ้มข้าง
แล้วก็หลอนนะฮะแล้วก็โอ้โหหูแว่วตลอด
เวลาว่าครูสอนเสียงดังนะฮะ